เป็นพ่อเป็นแม่ต้องดูเลยคุณผู้ชมฮะ
ใครจะไปนึกคุณพ่อท่านหนึ่งนะ

ในอ้อมกอด ในอ้อมกอดเลย
ต้องไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันหายังหาไม่เจอเลยฮะ โอ้โห
คุณพ่อถึงขั้นต้องจุดทูปขอเจ้าที่เจ้าทางขอพระแม่คงคา
ให้ช่วยเปิดทางหาลูกน้ำเมยให้หน่อยครับ

คุณพ่อสิงหาชัยอายุสามสิบสามปีครับ
ต้องการจะหาน้องน้ำเมยลูกสาววัยหนึ่งปีเก้าเดือนที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย

จะเดินมาพลัดตกแม่น้ำลบบุรีที่อยู่หลังบ้านตรงนี้หรือเปล่านะ
แล้วดูสิหน้าตาน้องน้ำเมยเป็นวัยกำลังน่ารักเลย น่ารักนะฮะโอ้โห
คุณพ่อสิงหชัยกับ ภรรยาของเขาก็คือคุณจุธามาศเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ทีนี้ออกกะออกกะมาช่วงเช้ากลับเข้าบ้านไป
คุณพ่อสิงหชัยเล่าให้ฟังว่าภรรยาเป็นหวัดก็เลยให้ขึ้นไปนอนพักที่ชั้นบนครับ
ส่วนตัวคุณพ่อเองกับน้องน้ำเมยเนี่ยนะนอนอยู่ชั้นล่างแล้วก็ให้ลูกน้ำเมยเนี่ยหนุนแขนขวาเล่นมือถือไป
คุณพ่อพล้อยหลับไปหลับไปชั่วโมงเดียว
สะดุ้งตื่นมาเพราะมีเสียงมือถือโทรเข้ามาครับปรากฏว่าอ้าวน้องหายน้องน้ำเมยหายหาไปไหนหายไปไหนหาไม่เจอเลย
ไปถามบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้กันไม่มีใครเห็นเลยครับ
สงสัยว่าลูกสาวเนี่ยอาจจะเดินไปที่บ้านยายที่อยู่แม่น้ำลบบุรีและอาจจะพลัดตกน้ำโดยที่ไม่มีใครเห็น
คุณพ่อก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงครับเอาเรือท้องแบนแล้วก็เจ้าหน้าที่
นี่ชุดประดาน้ำใส่ชุดสูดน้ำแบบนี้ฮะลงออกปฏิบัติภารกิจค้นหางมอยู่หนึ่งชั่วโมงไม่เจอครับ
ต้องผลัดเปลี่ยนนักประดาน้ำอีกชุดหนึ่งไปค้นหาก็ใช้เวลาปฏิบัติการตั้งแต่บ่ายนะ
ไปจนถึงทุ่มครึ่งคุณผู้ชม ยังไม่พบตัวเลย โอ้โหสุดท้ายต้องหยุดปฏิบัติภารกิจไปก่อนนะครับ โอ้ย ค่ะ
ขณะที่ตำรวจสพบ้านกลุ่มอำเภอเมืองลบบุรีก็เดินทางไปตรวจสอบเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็ไปถามคุณพ่อสิงหชัยแล้วก็คุณแม่จุธามาศ
แล้วก็ไปถามคุณตาคุณยายรวมไปถึงญาติญาติที่อยู่แถวนั้นน่ะ
ทุกคนก็ยังไม่แน่ใจว่าน้องน้ำเมยจะเดินพลัดตกแม่น้ำ
หรือว่าจะโดนลักพาตัวไป
แต่ก็เป็นไปได้ยากครับเพราะว่าที่บ้านของคุณพ่อเนี่ย
หมาดุด้วยนะ ถ้ามีใครแปลกหน้ามาหมาน่าจะเห่าครับ อืม
แล้วน้องน้ำเมยเนี่ยก็กลัวคนแปลกหน้าด้วย
ถ้ามีใครบุกเข้ามาน้องน้ำเมยน่าจะตะโกนอะไรแบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้คุณปู่กับคุณย่าที่อยู่สุพรรณ
ไปหาหมอดูมาปรากฏหมอดูทักนะคุณผู้ชมฮะ
หมอดูทักว่าหลานสาวถูกอุ้มพาตัวไป
ทำให้ญาติต้องออกตามหาแหล่งบุคคลต้องสงสัย

เป็นกลุ่มติดยาเสพติดในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้ยังไร้วี่แววครับ
ครอบครัวก็ได้แต่ฝากไปยังคนที่ลักพาตัว

พาน้องน้ำเมยกลับมาคืนเถอะคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นห่วงครับ
ทั้งครอบครัวจะขาดใจกันอยู่แล้วอะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าตกน้ำไปเขาก็ภาวนาขอให้พบร่างโดยเร็ว
เอาใจช่วยจริงจริงฮะ เนี่ยคุณผู้ชมคอมเมนต์มานะ
คุณพ่อหลับลึกขนาดไหนเนี่ยลูกสาวหายไปคุณพ่อไม่รู้
แต่อยู่ในอ้อมกอดเลยนะ มันแปลกนะเรื่องนี้มันแปลก